หาขนมไทยหน่อยดีกว่า
ขนมไทยที่เราจะนำเสนอเนี่ยนะก็คือบัวลอย
เจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป

อันนี้จะพาไปกินขนมบัวลอยจริง
แล้วขนมบัวลอยร้านที่จะพาไปเนี่ยเขาชื่อว่าบัวลอยร้อยคิวค่ะ

เยอะมากคนจะต้องมาคนแรกเลยประจำนะครับ
ต้องมาจับเบอร์ศูนย์ศูนย์ไว้ก่อนนะทุกวัน
ซื้อบัวลอยร้อยคิวครับนี่คิวที่

ยี่สิบค่ะ สิบเก้าค่ะ
บัวลอยอร่อยอร่อยทั้งนี้เลยครับบัวลอยร้อยคิว
โอ้โห
ชื่อน้อยครับผมขายบัวลอยไข่หวานครับ

ก็ลูกค้านี่แหละเป็นคนตั้ง

รอเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีบัตรคิวต้องเข้าแถวไงฮะ
มีมาช่วงหลังที่ว่าลูกค้าเยอะขึ้น เยอะขึ้น
แล้วทีนี้ว่าต่อแถวยาวมันก็จะดูเกะกะ
ก็เลยแจกบัตรคิวให้แล้วก็คือยืนยังไง
ไปยืนตามสบายแล้วเราค่อยเรียก
สมัยก่อนมันจะเป็นปั้นใช้ปั้นปั้นปั้นมือมัน
สมัยก่อนมันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้
ก็คือ ไอ้ตัวปั๊มเนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้ว
มันมันไม่ใช่เป็นที่ปั๊ม บัวลอย
มันเป็นมันเป็นที่ปั๊มเม็ดยา
แล้วเรามา adapt เป็นปั๊มแป้ง
มันมันมันจะได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นไง

ก็มีบัวลอยธรรมดาขายยี่สิบบาทครับผม
บัวลอยใส่ไข่หวาน ยี่สิบห้า
บัวลอยใส่ไข่เค็มก็สามสิบครับ
นี่ก็คือเป็นเมนูเสริมแต่ละวัน

ไข่เต่าแล้วก็บัวลอยแก้ว
บัวลอยเหรอก็ ชิมไป คิดไปนี่แหละ
คือเราเราเราเรากินถูกปาก
เราก็คงคิดว่าลูกค้าก็คงจะถูกปากเหมือนกัน

ปรุงไปเรื่อยอะไรอย่างนี้

สีเหลืองฟักทอง

และมีสีชมพู

แล้วก็วัตถุดิบเราก็หาได้
ตามตลาดทั่วไป
บัวลอยนี่เราก็ช่วยกันทำเนี่ย

ประมาณสิบโลอะฮะ

ว่าบัวลอยของลุงน้อยนั้นอร่อยจริง
เห็นแล้วก็อยากกินบ้างจัง

ว่าเขาจะชอบและติดใจความอร่อยของร้านบัวลอยเจ้านี้กันขนาดไหน

ของเขาใช้แป้งแบบว่าใช้ธัญพืชนะครับ
ที่นี่มีมิเละแช่ไว้พรุ่งนี้ก็ยังอร่อย
ถ้าลูกค้าสนใจจะกินบัวลอยอร่อยอร่อย
มาที่ปิ่นเจริญสามดอนเมือง ก็จะไม่ผิดหวัง

อ่าต้องรีบไปรอต่อคิวกันแล้ว
ไปไวหน่อยแล้วกันเพราะว่าคิวเขาเยอะจริง
แล้วไอเดียเขาดีนะคะคือเขาใช้เหมือนแบบที่กดยาในการพักปั้น

เขาเลยออกมาแบบรูปร่างขนาดไซส์เท่ากัน
สีสันน่ารับประทานถึงว่าทำไมคนถึงต่อคิวยาวขนาดนี้
บัวลอยร้อยคิวสมฉายา
ถูกมีโอกาสก็ลิ้มลองดูนะ
เป็นอีกหนึ่งขนมไทยที่ยอดฮิตยอดนิยม